จะพาไปทานข้าวแตน ข้าวแตนร้านนี้ก็บอกว่าอร่อยเด็ดมากๆเลยครับ เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาหาของอร่อยแถวสีลมนะคะ
ชื่อว่าข้าวแต่น้ำแตงโมนางเล็ดค่ะ
ร้านนี้เขาจะมาเปิดอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ

คนเยอะมากต่อคิวเยอะมากๆเลยนะคะ
จะมีแบบหวานน้อยกับหวานมากค่ะ
หวานน้อย สี่สิบ บาท หวานมาก ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอ้

ผมบอกเลยนะถ้าคุณอยากให้ข้าวแตนของคุณดังกว่านี้คุณต้องมีเพลงประกอบ

แตนแตนแตนแตนแตน สนุกระดับโลก
ก็ข้าวแตนอะมันจะเป็นเพลงอะไรอะมันก็ต้อง

เอาเอาไปกินข้าวแตนร้านนี้อยู่ที่ไหน

ร้านนี้เอาจริงเขามีชื่อว่าข้าวแตนนางเล็ด
ร้านนี้นะบอกเลยว่าหลายคนเขาจะรู้จักในอีกชื่อหนึ่ง

หรือหลายคนก็จะรู้อีกชื่อหนึ่งมีหลายชื่อเหลือเกิน
ชื่อร้านนางเล็ดซอย
เจ็ด แถวสีลมซอยเจ็ดอะ
ร้านนี้เขาบอกว่าคือเปิดขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
จุดเด่นคือความหวานหอมและกรอบของข้าวแตน
เขาบอกว่าข้าวของเขาเนี่ยนะที่มาทำเป็นข้าวแตนเนี่ย
ต้องเอาไปแช่กับน้ำแตงโมก่อนนำข้าวไปนึ่ง

ส่วนหนึ่งแต่ส่วนเดียวน้อยเท่านั้นเอง
แต่หลักได้มาจากน้ำตาลมะพร้าว
ที่เขาโรยลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ไง

ใครแบบว่าอารมณ์แบบไม่อยากทานหวานเยอะหวานน้อยมี
หรือจะแบบผมผมชอบหวาน
ก็หวานเต็มคาราเบลหวานมากก็มี
หวานน้อยสี่สิบบาทหวานมากห้าสิบบาทว่ากันไป

แล้วใครอยากไปอุดหนุนร้านจะเปิดแค่สองวันนะครับ

ก็คือวันพฤหัสบดีและวันศุกร์แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม

เออก็ต้องเลือกวันให้ถูกเลือกเวลาให้ดี

ลองโทรไปสอบถามดูว่าเอ๊ะพี่

แต่ยังไงซะลองไปกันดูถ้าอยากไปซื้อเอง
คิวอาจจะยาวหน่อยต้องใช้ความอดทนนิดนึง
แต่ของอร่อยคุณผู้ชมแค่นี้รอได้อยู่แล้ว
ขอขอบคุณภาพกับการไปรีวิวของอร่อยแบบนี้
น่ากินมากเลยมีโอกาสจะฝากเพื่อนไปต่อคิวนะคะ

คิวยาว น่ากินมาก